เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาดูงานทำบุญเมื่อวานนี้นะคะ
ครบรอบ ห้าสิบ วันการจากไปของศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐา
ที่สาราสิบหกนะคะวัดเทพศิรินนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่ามีดาราอาวุโสแล้วก็คนบันเทิงมาร่วมทำบุญ
ถวายเพลเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ร่วมฟัง สวดพระอภิษฐรรมเนี่ยค่ะ
เยอะแยะจริงค่ะไม่ว่าจะเป็นอาแอดสมบัติค่ะ
มาพร้อมภรรยานะคะอาตุ๊กเนินเต็มพี่ชมพูฟุตตี้นะคะ
น้าเน็กก็มานะคะรวมไปถึงอีกหลายท่านด้วยกันค่ะ
ภายในงานค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพหน้าจอคืออาเปี๊ยกอรัญญาค่ะ
ก็เอาหอยทอดนะคะแล้วก็ข้าวขาหมูมาเลี้ยงแขกนะคะ
ขณะที่หนุ่มมิคทองระยะเมื่อสักครู่เรารายงานไปแล้วเนาะ
เพราะว่ามิ๊กเขาเล่นละครกับคุณอีฟนะคะลูกสาวของอาต้อยเป็นผู้จัดละครพอดีค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะอาเปี๊ยกก็มีสีหน้าสีตาดีขึ้นค่ะ
เลยอนุญาตให้บันเทิงไทยรัฐสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ต้องบอกว่านี่เป็นเสียงสัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากที่อาต้อยเสียชีวิตไปเลย
ก่อนหน้านี้คือคุณอาทำใจไม่ได้นะคุณผู้ชม
อาเปี๊ยกนะคะยอมรับกับเราเลยนะคะว่า

แต่ไม่เคยฝันถึงอาต้อยเลยสักครั้งหนึ่งค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าทุกวันไม่ว่าจะวันไหนก็ตามนะคะ
ก็คือว่าเวลาไปกินข้าวนอกบ้านก็คือบอกให้อาต้อยไปด้วย

ทางด้านลูกสาวนะคะคุณอีฟพุทธธิดาค่ะ
เปิดใจว่าตอนนี้ค่ะเตรียมทำหนังสือที่ระลึกให้คุณพ่อค่ะ
โดยอาจจะรวบรวมเป็นประวัติผลงานต่างนะคะ

จะสร้างพระนะคะเป็นเหรียญของวัดทุ่งเศรษฐีค่ะ
ถามว่าทำไมต้องทำที่วัดทุ่งเศรษฐี
คุณผู้ชมตามภาพนะคะก็คือเป็นความตั้งใจของคุณพ่อค่ะ
ที่จะทำก่อนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ

ส่วนลูกเขยคุณผู้ชมคุณต้นเติมศักดิ์เนี่ยค่ะ

ถึงขั้นเอาเสื้อผ้าเอาบ็อกเซอร์อาต้อยมาใส่เลยนะคะ
แล้วก็ตลอดห้าสิบวันที่ผ่านมานี่เป็นความเชื่อค่ะ

มีวันหนึ่งเนี่ยคืออาต้อยมาบอกเลยนะคะว่า
เนี่ยพ่อมีอะไรจะบอกลูกรอให้ลูกบวชให้ก่อนนะคะ

โดยจะบวชในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ

ซึ่งเป็นช่วงพระราชทานเพลิงศพพอดีด้วยค่ะ

ลูกชายเนี่ยร้องเพลงเป็นไปไม่ได้นะคะ
เพราะว่าคือลูกชายเนี่ยคืออิฟเล่าให้ฟังว่ามีพรสวรรค์
คือร้องเพลงเป็นตั้งแต่เด็กเลยนะคะ

ศิระฉายากันแบบ exclusive กันเลยค่ะ
ชื่นใจค่ะชื่นใจว่า คนรักเขาเยอะนะคะ
ก็เหมือนกับว่าทำให้คิดว่าคุณต้อยคงไม่เหงาเลย
ตั้งแต่จากไปเนี่ยไม่ฝันเลยค่ะ
พี่ฝันแปลกเป็นคนแปลก
ก็จะมีโต๊ะมีสำหรับคุณพ่ออยู่ด้วย

เรายังเป็นอย่างนี้ทุกมื้อนะคะ

ออกไปทานข้างนอกเราก็ เราก็ตั้ง
ผมน่าจะคิดถึงท่านมากครับ

แล้วก็ล่าสุดที่แจ้งไปว่าฟัน
แกบอกว่าลูกพ่อมีอะไรจะบอกนะ

ผมก็เลย ตั้งใจที่จะบวชครับผม
บวชแล้วทดแทนท่านแล้วก็ส่งท่านไปสวรรค์
ไม่อยากจะพูดว่าบ็อกเซอร์ก็ใส่ครับ ครับก็

ก็อยากจะให้เขาร้องให้คุณตาในวันพระราชทานเพลิง

กราบขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะคะ
ที่ที่ยังให้ความสนใจกับคุณต้อยแล้วก็ครอบครัวอยู่นะคะ
ขอบคุณที่มีน้ำใจให้เสมอ

เพราะว่าคือแกสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ

เป็นกำลังใจให้ครอบครัว ศิราชายาด้วยนะคะ
นะคะ ก็ติดตามกันต่อได้ ใช่ค่ะเดี๋ยวพักกัน